มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะใครที่อยู่ห้องเช่าห้องแถวหอพักคงจะมีปัญหาเรื่องของข้างๆห้องเนี่ยเสียงดัง ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสอง กินเบียร์จนเมาเอะอะโวยวายคนข้างห้องอยู่ไม่ได้
ก็เลยไปแจ้งตำรวจมาควบคุมซะหน่อย

คนเราพอเมานี่มัน
เป็นอีกคนไม่ไหวจริงเนาะใช่
น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันยังมีปัญหาชีวิตนะครับ

พร้อมกับกู้ภัยเทศบาลตะบนท่าข้ามนี่แหละ
เข้าไปควบคุมตัวนางพจนีธรณีทอง

ห้องไม่มีเลขที่หมู่สามตะบนท่าข้าม

นางพจนีอยู่ในอาการคุ้มครั่ง

ส่งเสียงด่าชาวบ้านด้วย
แล้วคนเขาแบบกลัวเขาจะทำร้ายตัวเองเพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วนะ
ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปช่วยเหลือแต่กลับถูกตะโกนด่าต่างนานาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

ที่เจ้าที่ถามว่าตีผมทำไมอะ

แล้วก็ทุบตีเข้าไปเท้าก็พยายามจะถีบไปก็เลยต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมกันหน่อย
เพราะว่านางพจนีเนี่ยเมาครับนะเมาหนักไม่มีสติพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
สุดท้ายก็มีการพาตัวนางพจนีนะเขาบอกว่าเขาถูกนางพจนีไล่ตะเพิดออกจากห้องก่อน
แต่สุดท้ายก็ต้องประสานสายตรวจไปควบคุมตัวส่งโรงพัก
เพื่อเป็นการสงบสติอารมณ์
แล้วก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลบางประกง
เพราะว่าเขาบอกเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

ไปเล่นแชร์จะเปียร์แชร์

อยากใช้เงินแหละต้องการจะได้เงินจากแชร์มาใช้แต่ก็เปลี่ยนไม่ได้ก็เครียด

เขาก็ทำถูกนะหมายถึงว่า
ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาดื่มที่บ้าน
อยู่คนเดียวจริงก็ไม่ทำอะไรผิดในในส่วนตรงนี้
แต่ประเด็นคือโวยวายอารวาสเสียงดัง